วันเสาร์วันอาทิตย์วันหยุดแบบนี้หลายคนไปวัดมา
เอาบุญมาฝากกันนะเด้อยายก็ไปคือกัน

มีเรื่องจะเล่าให้ฟังด้วยค่ะ มาเด้อได้เวลาแล้ว
ยดาวข้าวอียะอะอะอะ
อะนี่มือนี้มาแบบใหม่แบบสับ มาแบบใหม่นะคะ
อุ้ย เดี๋ยวคุณยายไปแปรงฟัน แปรงแป๊บนึงแต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยว

แบบนี้คุณยายเอาบุญมาฝากเอาอย่างนี้ละกันนะ
โอ๊ยต่อไปนี่คำว่านานโลกคงไม่ใช่แคคชื่อน้ำเพ็กแล้วล่ะค่ะ

ตายแล้วดูสิไปงอย งอยแปลว่า ยืนอย่างเด่น
นี่ภาษาอีสานมาแล้วครับ
ไปยืนอยู่บนไหล่หลวงพ่อที่กำลังให้ศีลให้พรพุทธศาสนิกชนที่มาทำบุญนะคะ
แล้วดูสิทำท่าเหมือนทองไม่รู้น้อยไม่รู้จักผิดเลย
แล้วกงเล็บคงจะหยุมไหล่หลวงพ่อเจ็บไปหมดแล้วนะคะ
หลวงพ่อก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะ ก็ต้องปล่อยให้เขายืนอยู่แบบนั้น
โอ้หายสงสารหลวงพ่อมากเลยนะคะไม่รู้ว่าตอนนี้ไหลเป็นยังไงบ้าง
คุณผู้ชมให้กำลังใจหลวงพ่อด้วยนะคะ
คงไม่ทำอะไรมากกว่านี้แหละค่ะคงบาปพอแล้วมั้งคะ
ยังอยู่ที่วัดเดิมนะคะแต่ทีนี้เป็นเรื่องของคนค่ะ
พ่อหนุ่มคนหนึ่งไปทำบุญ แต่ว่าทีนี้ทำบุญรับพรและเรียบร้อยบนศาลานี่แหละ
ลงมาเกือบเสียรองเท้าหายค่ะ
พอดีผมมาทำบุญที่วัดตอนแรกรองเท้ามันหาย
แล้วผมก็เจอรองเท้าผมแต่รองเท้าของผม มันไม่เหมือนเดิม
แล้วมันก็เป็นอย่างนี้ เป็นยังไงคะเดี๋ยวไปดูหน่อย เรียบร้อยครับ หายไปไหน

ที่นู่นหมดแล้วครับ ไปอยู่ที่เขา โอนเรียบร้อยแล้ว ตกใจมากกว่าเดิม
แต่พอลงมารองเท้ามันไม่ได้หายไปทั้งหมดแต่มันหายไปครึ่งหนึ่ง

มันหายไปไหนตามหาสิคะทีนี้เอ้า
ครึ่งหนึ่งไปอยู่กับแม่ออก
แม่ออกแปลว่าอะไรงงงง
ภาษาอีสานไม่ออก แปลว่าผู้หญิงที่มาทำบุญในวัดนะคะ
เขาก็ยังกำลังยาแนวกระเบื้องอยู่โดยใช้รองเท้าของพ่อหนุ่มคนนี้
ป้าเจ้าคือบ่ไปซื้ออุปกรณ์อยู่ห้างขายของก่อสร้างนั่น
ถือว่าเป็นการทำบุญไปนะคะ แต่คุณยายมีคำถามนะคะว่าทำไมต้องเอาไปข้างเดียว
แล้วเวลาเดินกลับก็จะได้เดินเขย่งเขย่งแบบนี้เพราะรองเท้ามีแค่ตรงหน้าเนาะ
ไม่เป็นไรค่ะ ก็ถือว่าเป็นการไปวัดในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ไปทำบุญกันบ้างนะคะ
จะได้จิตใจแจ่มใส ว่าแต่พ่อหนุ่ม รองเท้าหายเหรอ เดี๋ยวยายซื้อให้ไหมล่ะ
เดี๋ยวยายซื้อคู่ใหม่ให้เนาะโอ๊ยพูดมากไปดีกว่าแค่นี้นะไปละเด้อยายดาวค่ะ
ชอบแบบไหนคุณยายซื้อให้ เอารองเท้าผ้าใบยังได้เลยจอแดนเอเอาไหมล่ะเดี๋ยวคุณยายซื้อให้นะ